นะคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นภาพผู้ชายคนนึงเข้าไปในร้านทอง
จะเอาทองไปขายครับแต่ทองที่ว่านี้
ตัวเองไปวิ่งราวทรัพย์เข้ามาไปกระชากสร้อยคอทองคำของผู้เสียหายมา
แล้วจะเอาไปขายที่ร้านทองเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองสลึง
แล้วก็มีพระท้าเวสุวรรณอยู่หนึ่งองค์ด้วยนะคะ ครับ
จะเอาทองไปขาย เขาบอกว่าเขาติดหนี้การพนัน
คนก่อเหตุเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะนายปฐมชัยขุมมาอายุยี่สิบหกปี
คนที่เดินเข้าไปในร้านทองที่ใส่เสื้อสีแดงคนนี้ค่ะ
จะเอาทองไปขายเพราะว่าก่อนหน้านี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุ
กระชากสร้อยคอทองคำของผู้เสียหายเข้ามา ครับ
รวดเร็วทันใจตำรวจสพบางบัวทองจับได้แบบรวดเร็วมากนะคะ
รถจักรยานยนต์สีแดงคือรถที่เขาใช้ก่อเหตุ

นายปฐมชัยผู้ต้องหาบอกว่ารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ก็เอาทองที่ไปกระชากเขามาจากคอผู้เสียหายเลยเนี่ย

ติดการพนันค่ะไปใช้หนี้พนันค่ะ
นางสาวสุดารัฐเหลืองนวลอายุยี่สิบสามปีเจ้าของร้านทำเล็บ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอนั่งรถสองแถวเล็ก
รถจอดติดไฟแดงแยกบางพลู

ใช่เธอนั่งรถจักรยานยนต์อยู่ติดไฟแดงอยู่อะคิดดูสิ
เป็นสร้อยคอทองคำสองสลึงมีพระท้าเวสวรรณเลี่ยมทองหนึ่งองค์
ราคาประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะแล้วหนีไปเลย
โชคดีมากที่ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์ค่ะนางสาวนุสราอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นน้าสะพ้ายของผู้ต้องหาบอกว่าไอ้รถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหา

ก็บอกว่าขอยืมรถจักรยานยนต์ไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวหน่อย

แล้วก็ยืนยันว่าไม่รู้จริงว่าเขาคิดอะไรเนี่ย

พ่อแม่อุตส่าห์เซ้งร้านก๋วยเตี๋ยวให้ทำมาหากินนะ
แต่อยู่ดีไปยืมรถจักรยานยนต์น้าสะพ้าย
แล้วไปกระชากสร้อยคอทองคำผู้หญิงที่เขาติดไฟแดงอยู่เนี่ยทำได้ยังไง
ก็เห็นพวกพี่ๆเขาไปกันเต็มบ้านหนูหนูก็ตกใจ เขาก็ถามว่าเป็นเจ้าของรถหรือเปล่าหนูก็ตกใจกันเนาะหนูก็ว่าหน้าแปลกๆก็ไม่คุ้นหน้าเออค่ะมีอะไรคะหนูก็ถามบอกว่าน้องเขาไปก่อเหตุอะไรอย่างเงี้ยเอารถ
เราก็ไม่รู้ใช่ไหม ค่ะหนูไม่รู้เขาก็บอกว่าเขารถพังเอารถไปซ่อมเขาบอกว่ายืมไปซื้อของบางใหญ่ แล้วเราก็ว่าเป็นหลานก็ว่าให้ไปก็เห็นเขาขายของอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็นึกว่า
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ
ส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

ใช่ค่ะมีโอกาสจะทำมาหากินอย่างอื่นได้
สงสัยท้าเวสุวรรณท่านลงโทษเนี่ย